คุณจตุพรมองตรงนี้ยังไงวันนี้ล่าสุดวันนี้เลยนะครับ
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ หนึ่งในสว บอกว่า ตำแหน่งนายกเนี่ยยังไงคุณพิธาก็ไม่ผ่าน
เมื่อวานคุณสมชายคุณเสรีก็บอกถ้าคุณไม่ประกาศอย่างชัดเจน
แบบเป็นทางการว่าคุณไม่ทำหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่าน
แต่ถ้าจะให้โหวตให้กับคุณแพทองทานหรือคุณเศรษฐาสองแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย
เชื่อว่าสวเนี่ยไม่ติดขัดพร้อมพิจารณา แต่พรรคเพื่อไทย ต้องสลัดออกมาจากพรรคก้าวไกล
นี่ไง ก็เป็นทฤษฎีวัสกาลพราหมณ์ เพราะนี่นะครับ จะโหวตให้พรรคเพื่อไทยกรณีที่ไม่มีพรรคก้าวไกล อันนี้สวบอกเลยนะ คือ อ่า
ก็คือหมายความว่าเขาต้องการให้พักเพื่อไทยสลัดทิ้งพักก้าวไกล
สลัดทิ้งพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับบรรดามวลชนประชาชนเขายอมไหม
แปลความว่าพรรคเพื่อไทยต้องไปข้ามขั้ว ไปจับมือกับซีกหนึ่งแปด
เดี๋ยวขอดู ตัวเลขสสณขณะนี้หน่อยหมายถึงว่าคุณจตุพรบอกว่า
ถ้ามันเป็นอย่างที่สวบอกเนี่ย เพื่อไทยต้องไปอยู่กับซีกโน้นหนึ่งแปดแปด
ถูกต้อง แต่มันก็ไปติดเรื่องของเงื่อนไขการประกาศต่าง
ถูกต้องแล้วจะเอาเสียงมาจากไหนเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดในสภาผู้แทนราษฎร
หรือถ้าไปเชิญเจ็ดสิบเอ็ดเสียงของภูมิใจไทยของคุณอนุทินมา
เสียงก็ยังไม่ครบอยู่ดี มันก็มีเงื่อนไขที่
เคยประกาศกันไว้หนูตีงูเห่าไม่เอากัญชา นะครับ
และขณะเดียวกันถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่ ภูมิใจไทยเขายืนจุดยืนชัดเจน
ไม่เอาหนึ่งหนึ่งเรื่องเรื่องไม่เอาการแก้หนึ่งหนึ่งสอง เป็นหัวใจหลักหรือ ให้
สองร้อยห้าสิบสวโหวตให้ฝั่งหนึ่งหนึ่งแปดจะเป็นคุณพีรพันธ์
เป็นบิ๊กตู่เป็นบิ๊กป้อมเป็นคุณอนุทิน คุณก็เป็นเป็นนัดนายก
แต่ว่าเสียงเสียงห้าร้อยเนี่ยในสภาเนี่ยคุณไม่ถึง
คุณอนุทินก็ชัดเจนอยู่แล้วเขาไม่จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ถูกต้อง
วันนี้อย่างนี้ คือเสียงหนึ่งแปดแปดเนี่ย เขาต้องการเสียงอีกหกสิบสามเสียง เออมันติดล็อก
เพื่อได้สองร้อยห้าสิบเอ็ด ฝั่งสามหนึ่งสองต้องการเสียงหกสิบสี่เสียง
เพื่อต้องการ สามร้อยเจ็ดสิบหก เห็นไหม เพราะนี่นะครับฝั่งหนึ่งแปด
เขาไม่ได้กังวลเรื่องสว แต่ฝั่งสามร้อยสิบสองเนี่ยเขายังขาดอีกหกสิบสี่
ฝั่งหนึ่งแปดแปดขาดอีกหกสิบสาม

ในการจะมาโหวตให้กับคุณพิธา
ดังนั้นเนี่ยนะครับใครคิดว่าง่าย
สวจะหมดวาระจะนู่นจะนี่นะครับ

ไม่มีทางจะเป็นไปได้แล้วก็น้อยมาก
ที่จะเปล่งวาจาบอกว่าทำท่าจะยี่สิบคน

ในหนึ่งในห้ายังไม่ถึงหนึ่งในห้าเลย
และแต่ละคนเวลานี้ก็ติดต่อใครกันแทบไม่ได้แล้ว นะครับ เหรอ

ผมนี่ ผมนกมีหูหนูมีปีกกันนะครับ เหรอ

ผมสงสัยใครผมให้คนไปเช็คตรงนั้น

เพราะฉะนั้นการจะหวังเสียงเนี่ยหกสิบสี่เสียงในสภาผู้แทน
ในวุฒิสภาเป็นไปไม่ได้
โอกาสนี้นะครับอาจจะมีเล็กน้อยมากที่เล็ดรอด
ชนิดที่ไม่กลัวน้ำร้อนกันจริง
ซึ่งมีมีเสียงเป็นหลักหน่วยไม่รู้จะถึงห้าหรือเปล่า

คุณจตุพรคิดว่ามันจะไปจบตรงล็อกไหน

ไปต่อคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิงก็ไม่ได้
แล้วไปยังไงต่อมันจะไปจบตรงไหนเนี่ย
นี่ไงเขาต้องการจะแต่งตัว
ให้พักเพื่อไทยเนี่ยจะโดยพักหรือโดยอะไรก็ตาม

ก้าวไกลจะต้องถูกวางให้เป็นพรรคฝ่ายค้านไง
แล้วเพื่อไทยจะบอกสังคมว่ายังไง ก็นี่ไง
ก็พยายามจะแต่งตัวว่ามันไปไม่ได้ไง

ก็คุณประกาศไม่จับมือกับลุงอะ
นะครับไม่ว่าลุงไหนก็ตามว่าคุณไม่จับมือ

ความวุ่นวายก็จะเกิดเดิมเนี่ยมันจะ มันจะ
มันจะลงกันตั้งแต่กรณีเรื่องประธานสภาแล้ว
ก็ดีเลย์ออกไปแต่งตัวกันใหม่
เพราะฉะนั้นมันจึงหลีกสมการนี้กันไม่พ้น
เพื่อจะแต่งตัวให้เห็นว่าเห็นไหมว่าพิธาก็ไปไม่ได้
สนับสนุนอย่างสุดความสามารถตาม ข้อตกลงแล้วนะสุดความสามารถแล้ว
แล้วก็เอาละเอาเพื่อเพื่อไทยบ้างเอาเพื่อไทยบ้าง
ก็ได้สามหนึ่งสองเหมือนเดิมจับมือกัน

เป้าประสงค์ที่เขาบอกว่าถูกคลุมถุงชน

ถูกจับมัดรวมกันอยากจะออกก็ออกไม่ได้
ก็ต้องแต่งตัวกันใหม่ก็บิ้วกันใหม่
ก็ไม่อยากจะอยู่กันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนี่

ปัญหาว่าประชาชนจะเชื่อหรือเปล่าเพราะเห็นปลายทางการแต่งตัวแบบเนี้ยดราม่า ขอบคุณสำหรับการติดตาม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง